ตำรวจติดตามอันนี้ก็วัยรุ่นภาษาเขาเรียกไปตบเงินเด็ก
ไปจี้เงินเด็กมาร้อยหนึ่ง
คุณผู้ชมครับเป็นนักเรียนของโรงเรียน
ราชวินิตบางเขนหลังจากขี่จักรยานยนต์นะครับ
ก่อเหตุเสร็จขี่มอเตอร์ไซค์ไปทิ้งเอาไว้อืม
นะจับภาพคนร้ายสองคนเมื่อกี้เนี่ยสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
ขี่จักรยานยนต์สีชมพูขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดในซอย
ก่อนจะกลับรถมาจอดข้างทางจากนั้นคนร้าย
ที่คนเป็นคนซ้อนท้ายลงจากรถ
แล้วเดินไปปากซอยนี่ครับเนี่ยสักพักมีนักเรียนเดินมาเฮ้ย ขอตังค์หน่อยดิ
โรงเรียนราชวินิตบางเขนอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
มาเสร็จปั๊บไอ้สองคนนี้ล้อมและอย่างที่ผมบอก
จากนั้นคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีฮะ
ขณะที่กลุ่มเพื่อนของผู้เสียหายยืนดูเหตุการณ์อยู่ปากซอย
โดยไม่มีใครจะเข้าไปช่วยในเหตุการณ์นี้
ลุงเบิร์ตไม่ได้สอนให้ไม่ช่วยเพื่อนนะแต่เหตุการณ์นี้ตัดสินใจถูก
อย่าพึ่งลูกเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวมันจะบานปลาย
ช่วงเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
มันขอก็ให้มันไปและเป็นหน้าที่ของตำรวจ
ตำรวจสนทุ่งสองห้องรับแจ้งปั๊บลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

สืบสวนจนทราบว่าคนร้ายเป็นเยาวชนอายุสิบหกปีกับสิบเจ็ดปี
โอ้โห ยืมหมวกกันน็อกยืมรถจักรยานยนต์เพื่อนมาก่อเหตุ
หลังก่อเหตุเอาไปจอดทิ้งไว้ที่บ้านหลังหนึ่งในซอยประชานิเวศสามซอยยี่สิบสาม
ตะบนท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ
ตำรวจก็ยึดรถมาเก็บไว้ที่สอนอทุ่งสองห้องนี่นี่คันนี้ชมพูขาวนี่
วันนี้พนักงานสอบสวนสนทุ่งสองห้องนะครับจะเชิญน้องนักเรียนผู้เสียหายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สหวิชาชีพก็ต้องมานะมาสอบปากคำเพราะว่าผู้เสียหายยังเป็นเยาวชน
เพื่อออกหมายจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
เอาล่ะ สิบหก สิบเจ็ด ก่อเหตุแบบนี้แล้ว เดี๋ยวโดนจับได้ ค่ะ
หงายการ์ดอะไรเดี๋ยวดูสิตอนนี้ห้าวจังเลยเนี่ยไปล็อกคอขู่เอาตังค์เขา
อารมณ์ชั่ววูบรู้เท่าไม่ถึงการ ประมาณนั้น